เรายังมีเรื่องราวของการให้ให้ติดตามกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยการให้นะครับ
ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เต็มร้อยแต่เรื่องความเสียสละแบ่งปันนั้น
ไม่น้อยหน้าใครครับติดตามพร้อมกันครับ
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกทำความดี

ผมขจรแก้วไพแสง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ตอนนี้ผมทำอาชีพค้าขายครับ
นอกเหนือจากค้าขายแล้วก็มาทำงาน
เป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
ซึ่งเป็นฝ่ายทางสื่อสาร
แจ้งเหตุให้ลูกข่ายออกตรวจสอบและเข้าช่วยเหลือเหตุต่างๆ
แต่ก่อนก็เคยออกเหตุเราก็ไปกับเขาเกาะรถมอไซค์
ไม่ว่าเหตุโดนฟ้าผ่าไม่ว่าผูกคอไม่ว่าอุบัติเหตุทั่วไป
เราช่วยคือประสานเหตุอาการผู้รับบาดเจ็บเป็นอย่างนั้นนะ
มีแขนหักนะมีแผลตรงนั้นตรงนี้ตามใบหน้า
ทางหัวหน้าเขาไปเห็นแล้วเขาไม่ให้ออกเหตุ
เขาบอกผมว่ากบการออกเห็ดอย่างนี้อันตรายนะ
คุณไปเป็นนั่งวิทยุแบบเอาจริงเอาจังได้ไหม
งานนั่งวิทยุประสานเหตุโดยตรงทำงานอยู่ในห้อง
ถ้าผมร่างกายปกติแข็งแรงปกติ
ผมอยากจะลงไปเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ทุกเหตุทุกชีวิต

ถึงแม้ผมจะอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับช่วยชีวิตของคน
บางครั้งตื่นแต่เช้าถามว่าเหนื่อยไหม
มันไม่เหนื่อยครับมันอยู่ที่ใจ
ถ้ามีกำลังใจแล้วก็ไม่เหนื่อย
ถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะพิการ

นี่แหละคือผู้ให้อย่างแท้จริง
ผมก็ทำจนกว่าร่างกายจะไม่ไหว